ดอยเต่าบ้านเฮากันดารหมู่เฮาจากบ้าน
หางานทำ ทำงานซอเบียหาง่ายลำบากเหลือเกินตากแดดหน้าดำ
ทนเอาหนักเบาเช้าคำ
ทนเอาละนักเบาเช้าค่
มันแสนชอกช้ำทำงานหาเงิน
คิดมาคิดไปมันน้อยจ่อยแต่แล้ว
น้ำตาเฮาหลอย พอถึงหน้าฝน
เหมือนคนมีกรรมให้นาที่ถาม
น้ำท่วมทุกโวยอดอยากแต่เล้า
โดยเต่าเห่านี้ เอ็นดูน้องปี้
จะโผยโผยพอถึงหน้าหนาว
ก็หนาวกะเน็ตเดือนหกเดือนเจ็ด
ก็ฮ้อนเหลือจ๋อย หน้าแล้งแห้งน้ำ
จะถามจะดอยจะป่วยที่ไหน

ดอยเต่าบาเดียวจะเดิน

ၸွႆႈ ทางการ

จำให้ไถนาน้ำชา
แสนสบายหนทางลาดยางมา
ซอย หนทางลาดยางมา

ดอยเต่ามันเฮาปะเตียว

ข้าวปลาอาหาร อยู่ดีกินดี

ข้าวปลาอาหาร สมบูรณ์พูนผล
รัฐบาลช่วยเหลือทุกคน

ทุกคนมุ่นจ๋อยเปิ้นแบ่งที่ดิน
ทำกลิ่นให้หนา เลี้ยงปูเลี้ยงป๋า

พี่น้องหมู่เฮาจากดอยเต่าปอย
ขอฮือขอจอดปิ๊กบ้านเชียเด้อ
ดอยเต่าบะเดียวจะเดิน
ซาเบียหาเงินม่วนอกม่วนจอย
ทางการค้ำจุนพัฒนา
ทำให้ไทยนาน้ำท่าแสนสบาย
หนทางลาดยางมาตอย
คนต่างลาดยางมาต้อย
บ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง
ปิ๊กบ้านเกียเด้อพี่น้องหมู่เฮาไปกินแกงไก่ใส่
ผักม้อยรำสะเบยสะเบย ขอบคุณครับ